สวัสดีครับสัปดาห์ที่จะถึงนี้แน่นอนนะครับ
หนึ่งเทศกาลสำคัญก็คือตรุษจีนนะครับที่หลายคนมีทั้งไหว้สักการะบรรพบุรุษนะครับ
รวมไปถึงการเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างแน่นอนครับ
สภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
โดยเฉพาะสัปดาห์ที่จะถึงนี้หลายจุดหลายพื้นที่มีการเปลี่ยนแปลง
อย่างในบริเวณตอนกลางเนี่ยนะครับหลายพื้นที่มีโอกาสเจอฝนนะครับ

คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับเป็นช่วงรอยต่อที่เราจะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนนะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฤดูร้อนมีความแรงมากขึ้นขณะที่ยังมีปัจจัยฤดูหนาวเนี่ยนะครับที่ยังคงควบคุมอยู่นะครับ
เป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับนี่ครับลักษณะตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกระแสลมจากบริเวณอ่าวไทยครับที่นำความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางเนี่ยนะครับมีความแรงมากขึ้น
แต่ว่าอากาศเย็นที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยนะครับก็ยังคงแผ่ลงมาครับการที่แผ่เข้ามาชนกันแบบนี้ถ้าเกิดความชื้นไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นหมอกอย่างที่เราเจอกันมาในช่วงที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าถ้าหากมีกระแสลมที่แรง ความชื้นนั้นก็จะเยอะขึ้นไปด้วยความชื้นเหล่านี้ถ้าเกิดเยอะพอเหมาะพอดีเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกลายเป็นฝนเกิดขึ้นมาซึ่งแนวปะทะกันก็จะอยู่ตรงกลางประเทศนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่จะสามารถทำให้เกิดฝนกระจายตัวได้ฝนอาจจะไม่หนักมากนักนะครับจะหนักอีกทีหนึ่งช่วงที่เปลี่ยนฤดูจริงๆนะครับนี่คือกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระแสลมส่วนใหญ่เป็นในแนวแบบนี้นะครับก็คือพุ่งเข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าหลังจากนี้กระแส
ตอนกลางของประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราเป็นอย่างไรกันบ้างในแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นะครับภาคเหนือนะครับมีอากาศหนาวนะครับยังคงต้องระวังเรื่องของหมอกใครจะใช้รถใช้ถนนนะครับพื้นราบต่ำสุดสิบห้าองศายอดดอยนะครับต่ำสุดสามองศาเซลเซียส ส่วนภาคอีสานนะครับต่ำสุดสิบเก้าองศาในพื้นราบ